ต้องย้ำเตือนกันนะฮะอย่ารีบทานข้าวมาก
ทานข้าวอย่าคุยไปทานไป

สุดท้ายติดคอเสียชีวิตเลยนะครับ
เป็นภาพนาทีที่กู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์
พร้อมกับพระเนรที่วัดเจริญศุกร์หมู่สามตะบนทางเกวียนนะ
อำเภอแกลงที่มรยองช่วยกันปั๊มหัวใจนายสวัสดิ์มงคลวงอายุเจ็ดสิบแปดปี
ซึ่งเป็นพ่อของพระในวัดแห่งนี้ครับ
เขานั่งกินข้าวต้มขออภัยเป็นข้าวกับต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
นี่แหละฮะแล้วก็ติดคอหายใจไม่ออกนะฮะ
เกือบอยู่ครึ่งชั่วโมงปั๊มหัวใจแต่ว่าก็ไม่ฟื้นและสุดท้ายก็เสียชีวิตนะฮะ
แพทย์ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้
แล้วก็เสียชีวิตก่อนไปถึงโรงพยาบาลจากการขาดอากาศหายใจ
เพราะว่ามีเศษอาหารไปอุดในหลอดลมด้วย
ทีนี้ไปถามพระธีรพลธีระพงศ์โอภาโสนะฮะ
ก็เป็นพระลูกของผู้เสียชีวิตบอกผู้ตายเป็นโยมพ่อผมเองครับ
ก่อนเกิดเหตุโยมพ่อกำลังรีบทานข้าว

จู่มีการชักแล้วพ่อก็เอามือจับที่คอ
หายใจไม่ออกนะอึดอัดร่างก็ล้มลงไปแน่นิ่งไปก็เลยตกใจครับ
สุดท้ายก็ไม่ทันช่วยโยมพ่อไม่ได้
เสียใจจากการจากไปอย่างปัจจุบันทันด่วน
ที่ผ่านมาโยมพ่อเคยกินขนมติดคอมาแล้วแล้วช่วยทัน
แต่ครั้งนี้ช่วยโยมพ่อไม่ทันเพราะว่าก็ท่านก็ขาดอากาศหายใจไปก่อน

คนที่รู้จักกับผมเองก็เคยประสบแบบนี้เหมือนกัน
นั่งนั่งกินข้าวอยู่คือบางอารามหิวนะ
หิวปั๊บบางทีก็ตักตักตักเข้าไป ป๊อกหงายไป
ไม่ได้กินข้าวอีกเลยครับเขาเสียชีวิตนะฮะช่วยกันดูแล